กลับมาในเบรกนี้ชวนกินกันดีกว่า
ไปกินไอติมข้าวเหนียวทุเรียน
ที่สุดของที่สุดที่นี่ number one เลยครับ
ใครที่ลองทุเรียนมาหลายที่แล้วรู้สึกไม่ประทับใจมาที่นี่ได้เลย
กินแบบเดิมมันล้าหลังแล้วครับเดี๋ยวเรามากินแบบใหม่

ใส่ข้าวเหนียวใส่ไอติมรสเด็ดของที่ร้านนะครับ

โหเป็นไงคะ
มิติใหม่เหมือนไอติมขนมปังอะ
ไอ้ที่มาห่อนี่คือภูทุเรียนทั้งภูเลยอะ
คุณก็ตักไอศครีมเอาข้าวเหนียวยัดเข้าไป
แล้วก็โรยหน้าท็อปปิ้งด้วยอะไรคะ

เป็นเมนูเด็ดของร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่ง

คือเมื่อก่อนแกขายกระท้อนทรงเครื่อง

ขายอยู่ที่นี่ปฐุมธานีอยู่ใต้สะพานปฐุมธานี
ก็ธรรมดาแหละมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปถูกไหมคุณ

พลิกแปลงเมนูทุเรียนเนี่ยแหละให้ออกมาเป็นลักษณะเหมือนไอศครีม

แต่จะบอกว่าราคานี่นะขึ้นอยู่กับขนาดของภูทุเรียน
ใครชอบใหญ่ก็ราคาเยอะหน่อยละกัน
ก็ขอบคุณติ๊กต๊อกของแบรนด์แฟนคลับด้วยนะคะ
ส่วนใครอยากทานเข้าไปดูได้ในร้านของเจ๊นกกระท้อนซิ่งจ้า